ขณะที่ฟุตบอลโคปาอเมริกานะครับที่ฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปี
เกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น เพราะว่าหลังจากที่อาร์เจนตินานั้นไม่ได้แชมป์
เนลซี่ประกาศนะครับเลิกเล่นทีมชาติ ช็อกวงการลูกหนังโลกเลยนะ
เป็นไปได้ไงครับเลิกเล่นทีมชาติครับเมซี่
ไปดูจังหวะนี้แหละนี่คือ นี่คือปมปัญหาฟางเส้นสุดท้ายของเมสซี่
ยิงจุดโทษคนแรกให้กับอาร์เจนตินาแล้วยิงออกไปเลยครับ คือยิงออกลูกนี้ยังไม่ใช่ว่าอาร์เจนตินาแพ้
เพราะว่ามีนักเตะของอาเจนติน่าอีกคนหนึ่งที่ยิงไม่เข้าเหมือนกัน แต่เขาโทษตัวเองไง
เขาโทษตัวเองที่เขาเปิดหัวไม่ดีนะครับแล้วเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาเลิกเล่นทีมชาติเลยครับ
นี่แหละครับหนังสือพิมพ์ของอาเจนติน่านะครับก็พาดหัวอย่างที่เห็น
เราอ่านไม่ออกนะครับเพราะว่าเป็นภาษาสเปนแต่เราแปลมาให้เรียบร้อยแล้ว
ว่านี่แหละครับเมซี่ประกาศอำลาทีมชาติอาร์เจนตินาหลังจากไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์โคปาอเมริกาด้วยการพ่ายในการดวลจุดโทษให้กับชิลีนั้น
และถือเป็นการพลาดแชมป์รายการนี้สองปีติดต่อกันด้วยมันเจ็บปวดตรงนี้แหละ
แพ้ให้กับชิลีสองปีติดอะ บอลโลกเข้าชิงก็เป็นได้แค่รองแชมป์
ถูกต้อง เนี่ยหนังสือพิมพ์ในกรุงโบนอสไอเรสของอาร์เจนตินาก็ตีพิมพ์เรื่องนี้นะครับ
เรื่องของเมซี่ประกาศอำลาทีมชาติซึ่งแฟนบอลส่วนใหญ่มองว่าเมซี่เต็มไปด้วยความสามารถ
และมองว่าเร็วเกินไปในการที่จะเลิกเล่นให้กับทีมชาติอาเจนติน่านะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้น สิบเอ็ด ปีของเมซี่ในการเล่นให้กับทีมชาติตั้งแต่ปี สองพัน
พาทีมฟ้าขาวอาเจนติน่าเข้ารอบชิงชนะเลิศรายการใหญ่ได้สี่ครั้งตลอดเก้าปีหลังสุด
กวาดมาหมดทุกแชมป์แต่กับทีมชาติอาเจนติน่าวาสนายังไปไม่ถึง
แล้วก็กลับมาคว้าแชมป์โลกให้ได้ในการแข่งขันที่รัสเซีย
เอาใจช่วยนะครับนี่คือนักเตะระดับตำนานของโลกนะครับ
ที่หลายคนนั้นจะไม่ลืมในยุคนี้นะครับ
ยืนยันย้ายจากบาเซโลน่าในลาลิกาสเปน
โดยจะเซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันสิบ
หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทต่อฤดูกาลครับ
ได้ที่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับ
แพงอยู่แพง มหาแพงเลยนะครับเป็นค่าตัวที่ทีมใหญ่และทีมก็คงจะไม่สู้อะ